ชวนคุณผู้ชมและชวนคุณขวัญดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อย
คำถามคือใครผิด
รถเมย์จอดติดไฟแดงอยู่ประตูรถเมย์ไม่ได้ปิด
มีคนเดินมาขึ้นรถเมย์เอง

รถเมย์บอกว่าคนมาขึ้นรถต่างหากที่ผิด

อ้าว อ้าวโทษกันแบบนี้ตกลงใคร

ฮะ ที่มาจับคุณเนี่ยรับนอกป้าย ไม่รู้ มันไม่ได้นอกป้าย รถมันติด คุณเข้าใจไหมว่ารถมันติดคนจะขึ้น รถมันติด
ถ้าเขารายงานพวกหนูแล้วคุณตำรวจรับผิดชอบให้พวกหนูไหมไปจ่ายที่ขนส่งอะ
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบให้หนูจ่ายห้าร้อยหกร้อยอย่างนี้
พวกหนูได้ได้กันวันละหกร้อยเจ็ดร้อยจะเอาไหนไปจ่ายให้เขา
ถ้าเขาผู้โดยสารรายงานพวกหนูแล้วพวกหนูจะเอาไหนไปจ่าย
ถ้าพวกหนูไม่รับก็เออรถคันนี้ไม่รับผู้โดยสารนะ

เข้าใจนะครับว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่เออตกลงแล้วใครกันแน่ที่ผิดอะ
ดังเอาคลิปนี้มาลงแล้วบอกว่าผิดมากไหม

เล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับว่าคลิปนี้เนี่ยรถเม
สาย ยี่สิบเจ็ด เขาจอดรถติดอยู่อะ จอดอยู่นิ่งๆ ประตูรถเมล์ไม่ได้ปิด อืม
แล้วก็มีคนเดินขึ้นมาบนรถก็คือผู้โดยสาร
พอผู้โดยสารก้าวขึ้นมาบนรถเสร็จปั๊บ
ตำรวจสองนายนี้ขี่รถตามมาแล้วบอกว่า

คุณจอดรับผู้โดยสารนอกป้ายรถเมย์ได้ยังไง
ถามคนขับถามกระเป๋ารถเมย์แบบนี้
ฝั่งของรถเมย์ก็เลยชี้แจงแล้วก็อัดคลิปไว้ด้วยครับ
คือพยายามจะอธิบายกับทางคุณตำรวจบอกว่า

แต่คือคุณตำรวจเข้าใจไหม ว่ารถเนี่ยมันติดอยู่ไง เออ

แล้วคือประตูเปิดอ้าไว้แบบนี้แล้วผู้โดยสารเขาเดินขึ้นมาเอง

ถ้าผู้โดยสารรายงานไปที่กรมขนส่ง
ว่ารถเมล์ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร

อ๋อเออ เข้าใจในมุมของเขา นึกออกป่ะ ในฝั่งรถเมล์เนี่ย
เขาเลยบอกว่าเออคือรถเมย์ผิดเหรอ
รถมันติดนะแล้วผู้โดยสารเขาขึ้นมาเอง
ถ้าเราจะปิดประตูใส่หน้าเขาเดี๋ยวโดนร้องเรียนอีก
แต่อีกฝั่งหนึ่งมันคิดได้เหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นแล้วตำรวจผิดเหรอคุณ
แต่ตำรวจก็คือต้องถือกฎหมายบังคับใช้ กฎหมายไง เอออา
นั่นแหละครับมันก็เลยมีการโต้เถียงกันอยู่นานสองนาน
ตำรวจถ่ายรูปรถเมย์ถ่ายป้ายทะเบียน
ทำให้ฝั่งรถเมย์คราวนี้เริ่มไม่พอใจแล้วไง อา
ก็เลยบอกว่าถ้าจะให้ไปโรงพักก็ไปได้
แต่ตำรวจต้องจ่ายค่าโดยสารคืนให้กับผู้โดยสารเขาเองนะ
พอขึ้นมานั่งแล้วผู้โดยสารเขาจ่ายเงินไปแล้วไง

จังหวะนั้นมีผู้โดยสารบนรถตะโกนบอกตำรวจ
ปล่อยไปเถอะอยากกลับบ้านแล้วเหนื่อยมากแล้ว

คุณผู้ชม ไปดูวินาทีที่หัวจะปวดนี้กันครับ อืม

เดี๋ยวให้พี่คืนเงินผู้โดยสารให้หนูคนละสิบบาท

ไปด้วยเลยเพราะถ้าคิดว่าพวกหนูผิด

ให้เขาเดี๋ยวให้เขาลงเดี๋ยวพวกหนูจะไปกับคุณตำรวจ
ไปขนส่งก็ไปผมไม่ได้นี่อยู่แล้ว
ถ่ายคลิปไว้เราก็มีคลิปเราไม่ผิดผู้โดยสารดูนี่เธอถ่ายผู้โดยสารนะ
คนเต็มรถค่ะแต่ตำรวจบอกว่าทำผิดกฎหมายนะคะ

โอ้ยดิฉันดูแล้วเหนื่อยอะคุณคิงคือ

คุณผู้ชมเห็นใจใครครับชาวเน็ต เสียงแตกนะครับ ค่ะ
อ้าวเหรอยังไงอะ ค่ะ อื ฟังมุมของชาวเน็ตหน่อยนะฮะคือ มีทั้งเห็นใจรถเมล์นะ
แล้วก็เห็นใจผู้โดยสาร ฝั่งที่เห็นใจตำรวจก็มีเหมือนกันน่ะ อืม
คือจริงเข้าใจทั้งสามฝ่ายนะ คือรถเมย์เองปฏิเสธ
คือโดนทั้งขึ้นทั้งร่องพูดง่ายๆ ไม่รับก็โดน รับก็โดน อา อา อา
ตำรวจเองผมก็เข้าใจนะถ้าปล่อยผ่านเดี๋ยวคนก็ดราม่าอีกว่า
ทำไมทีอย่างนี้ปล่อยผ่าน คือในฝั่งผู้โดยสารเองก็เข้าใจนะ แล้วทำไมไม่ทำหน้าที่อะ
เพราะเหนื่อยอยากกลับบ้านแล้ววินาทีนั้นถ้ากลับช้าเดี๋ยวเกิดฝนตกอีก
น้ำท่วม ขังอีก เลยเข้าใจทุกฝ่าย เออเข้าใจ อา
เอาเป็นว่าบทบาทและหน้าที่จากนี้ไป
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะต้องรับไม้ต่อของความปวดหัวนี้แหละครับ
ถ้าต้องมีการตัดสินถูกผิดกันก็ต้องว่าไปตามกฎกติกานะ
เดี๋ยวดูนะฮะว่าหน่วยงานต้นสังกัดที่บังคับใช้และดูแลเนี่ยจะว่ายังไง
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงรายงานให้ทราบต่อไปครับ

ก็จะบอกว่ามันอรุมอร่วยตักเตือนอะไรกันก่อนได้ไหม